เอามาดูกรณีเกี่ยวกับหลวงปู่เนรคำกันหน่อยนะคะ
สำหรับหลวงปู่เนรคำนี่เป็นผู้ต้องหานะคะ
ในกรณีช่อกงประชาชนฟอกเงินและพรบคอมพิวเตอร์
จากกรณีที่โพสต์ในเว็บไซต์
บอกว่าขอบริจาคจากประชาชน
จะเอาจะให้ร่วมทำบุญ
ก่อสร้างพระแก้วมรกฏจำลององค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
สรุปและความเสียหาย ยี่สิบเก้า ล้านบาท

สารชั้นต้นตัดสินไปแล้วนะคะจำคุกยี่สิบปี

จะต้องอ่านคำพิพากษาของสารอุทธรณ์นะคะ

สารมีคำสั่งให้ถอนอุทธรณคดี
คำว่าให้ถอนอุทธรณคดีเนี่ยไม่ได้แปลว่าเนรคำไม่ได้มีความผิดนะคะ
แต่แปลว่าความผิดที่ได้ทำลงไปให้ยึดตามสารชั้นต้นไปเลย
ก็คือจำคุก ยี่สิบ ปีเหมือนเดิมนะคะ
วันนี้สารอาญาถนนรัชดาพิเศษเจ้าหน้าที่ราชธรรม
เบิกตัวนายวิรพลสุขผลหรืออดีตหลวงปู่เนรคำ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครมาที่สารอาญา
มาฟังคำสั่งและคำพิพากษาสารอุทธรณ์ในคดี
ที่พนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษสี่
เป็นโจทยื่นฟ้องนายวิรพลสุขผล
ซึ่งเป็นจำเลยในความผิดฐานช่อกงประชาชน
ฟอกเงินและพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
ที่มาของคดีคือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อย

จำเลยอาศัยความเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
และความเลื่อมใสของประชาชน
โดยการหลอกลวงปกปิดข้อเท็จจริงต่อประชาชน
โดยอ้างว่าจำเลยเป็นพระสงฆ์วัดป่าขันติธรรม
นี่เป็นช่วงเป็นแฟมภาพเก่านะคะเป็นช่วงที่เนรคำเนี่ย
ปฏิบัติอยู่ในวัดเนี่ยนะคะวัดป่าขันติธรรมที่จังหวัดศรีสะเกด
หลังจากนั้นได้เชิญชวนโพสต์ข้อความในเว็บไซต์ของวัดค่ะ
ให้ประชาชนนำเงินและสิ่งของมีค่า
มาร่วมทำบุญก่อสร้างพระแก้วมรกฏจำลององค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ศาสนสถานต่างมีคนหลงเชื่อโอนเงินมาให้
ทรัพย์สินมาให้เอาของมาให้รวมมูลค่ายี่สิบเก้าล้านบาทนะคะ
คดีนี้สารอาญามีคำพิพากษา เก้า สิงหาคมปีที่แล้วค่ะ
จำคุกจำเลยหนึ่งร้อยสิบสี่ปีแต่คงจำคุกจำเลยไว้ยี่สิบปีตามกฎหมาย
แต่จำเลยได้มีการยื่นคำร้องขอถอนอุทธรณ์ไปเมื่อ สี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับบรรยากาศวันนี้ที่ศาลนะคะคดีนี้เนี่ยศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
แต่ว่าจำเลยยื่นคำร้องขอถอนอุทธรณ์ไปตั้งแต่สี่เมษายน
ซึ่งสารต้องอ่านคำสั่งของสารอุทธรณ์ก่อนว่าจะอนุญาตให้จำเลยเนี่ยถอนได้หรือเปล่า
หากศาลไม่อนุญาตให้ถอนอุทธรณ์ก็จะอ่านคำพิพากษาทั้งนี้พอถึงเวลา
สารมีคำสั่งอนุญาตให้ถอนอุทธรณ์ได้นะคะในวันนี้
และมีคำสั่งให้เป็นไปตามคำพิพากษาสารชั้นต้น
ก็คือจำคุกเหมือนเดิมเลยที่สารชั้นต้นตัดสินมา
จำคุก ยี่สิบ ปี และมีคำสั่งให้มีผลย้อนหลังไปจนถึงวันที่ขอถอน
ซึ่งเท่ากับว่าคดีนี้ถึงที่สุดแล้วค่ะ